มาดูข่าวนี้ที่สุพรรณบุรี
คือเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีชายนอนเปลือยกายหมดสติอยู่ในโรงแรมม่านรูด
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วยปั๊มหัวใจเพื่อจะยื้อชีวิตนะครับ

แต่ว่าที่น่าตกใจคือตรวจสอบเอกสารประจำตัว
พบว่าชายคนนี้เป็นพระสงฆ์
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงแรมม่านรูดนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ภายในห้องพักหมายเลข๑๐๖โรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง

เจ้าหน้าที่รุดเดินทางเข้าตรวจสอบนะครับ

มีลักษณะรูปร่างใหญ่ศีรษะโล้น
นอนหมดสติอยู่หน้าประตูห้องน้ำไม่สวมเสื้อผ้านะครับ

ระหว่างที่รอรถกู้ชีพเดินทางมาสนับสนุน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลในที่สุดนะครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบบัตรประชาชน
ทางโรงแรมเก็บไว้ระหว่างเปิดห้องเข้าพัก
ระบุชื่อผู้ป่วยคือพระหนึ่งอายุ สี่สิบสี่ ปี

พนักงานโรงแรมก็เปิดเผยนะครับว่า
พระหนึ่งดูดิพระประดิษฐ์โฉมงาม
เป็นชื่อในบัตรประชาชนเลย
แล้วก็ภาพถ่ายที่เป็นภาพใส่จีวอนอยู่เลยนะครับ
พนักงานโรงแรมเปิดเผยนะครับว่าพระหนึ่งมาเปิดห้องพักคนเดียว

กระทั่งช่วงเที่ยงได้มาเคาะประตูเรียก
ก็ยังมีเสียงขานตอบกลับมาปกตินะ

จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ของโรงแรมเขาก็มาเคาะอีกที

ก็ไม่เห็นพระหนึ่งออกมาคืนกุญแจห้อง
ก็เลยเคาะเรียกเสียงดังเลยนะครับ

พอเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละก็ตกใจครับ
เพราะว่าพบว่าพระหนึ่งนอนอยู่กับพื้น
แล้วก็บอกว่าเหนื่อยหอบแล้วก็ช็อกหมดสติทันที
ก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนี่แหละครับ
เบื้องต้นก็ยังไม่ได้สอบถามผู้ป่วย
ว่าเป็นพระพิสุสงฆ์จริงหรือไม่
และมาเปิดห้องพักในโรงแรมม่านรูด
ด้วยเหตุผลอันใดเนื่องจากพระหนึ่งยังไม่ได้สติ

ทางตำรวจจึงจะสอบสวนต่อไปครับ